พ่อแม่เขาเห็นว่าช่วงนี้ลูกเรียนออนไลน์ใช่ไหม
พอได้เงิน สองพัน บาทที่รัฐช่วยเยียวยามา
ก็เอาตังค์นี้ไปซื้อมือถือจะมาให้ลูกเรียนออนไลน์

ดีนะเนี่ยที่เปิดกล่องดูก่อนเอาดูพร้อมกันค่ะ
เกือบพันห้าเงินหายากมาก ดูดิดูหรือไม่พี่พันห้าหนูให้พี่ได้ไหมพันสี่พันห้าไหมเนี่ย ดีนะหนูไอ้นี่ทันอะ ครับผม โอ้โห คุณซื้อมือถือเกือบพันห้า
เปิดมาได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

โอ้โหจะหลอกอะไรกันขนาดนี้

ถือว่าโชคดีถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
โชคดีอีกอย่างหนึ่งคือขอเปิดสินค้า

คลิปนี้เนี่ยโอ้โหมันยิ่งกว่าไม่ตรงปกอีกค่ะคุณผู้ชม

นะคะผู้เสียหายเรียกว่าเป็นผู้เสียหายได้เลยไหม
คือเขายังไม่ได้จ่ายตังค์แต่ผู้เกือบจะเสียหาย
แล้วกันคู่สามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
นางจิรัชยาหอมจิตกับนายนีรนาศล้ำวารีกุล
ซึ่งเป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง
คือคุณพ่อเขาบอกนะครอบครัวได้เงินเยียวยาจากโรงเรียนมา
อันนี้ได้รับมาเต็มแล้วล่ะ สองพัน บาท
ก็ตั้งใจจะเอาตังค์นี้ไปซื้อมือถือให้ลูกได้เรียนออนไลน์
ถามว่าทุกวันนี้ลูกใช้มือถือหรือใช้อุปกรณ์ที่ไหนในการเรียนออนไลน์
พ่อบอกว่าทุกวันนี้ เอาโทรศัพท์ของคุณแม่ให้ลูกใช้
แล้วสภาพโทรศัพท์แม่ก็ใกล้จะพังแล้ว
บางทีโรงเรียนส่งงานมาเนี่ยเปิดได้บ้างเปิดไม่ได้บ้าง
พ่อก็ไปดูราคาตามร้านมือถือราคามันก็แพงนะเกือบ ห้าพัน
ทีนี้มาดูในเพจหนึ่งที่ขายโทรศัพท์
แล้วโทรศัพท์นี้มันเป็นรุ่นที่อยากได้มือหนึ่งด้วยราคาไม่แพง
รับประกัน หก เดือน เก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
นี่คุณพ่อเอาแชทที่คุยกับทางร้านเนี่ยนะให้กับนักข่าวของเราได้ดู
ก็เลยสั่งซื้อมือถือนี้หนึ่งเครื่อง
แม่เล่าให้ฟังนะตอนที่พนักงานมาส่งของเนี่ยนะ
ขอถ่ายคลิปแล้วก็ขอแกะกล่องเปิดดูก่อนเลย
พอเปิดดูโอ้โหนี่ดีนะเนี่ยไม่จ่ายตังค์ไปก่อน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ไม่งั้นจะได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาซองนึง
แล้วเนี่ยถือว่าโชคดีเหลือเกินฟังเสียงค่ะ

พอบอกว่าถ้าได้เงินมาลูกหลานไม่มีก็เอาส่วนนี้ไปซื้อให้ลูกหลานเรียนจะได้สะดวกสะดวก
อะไรแบบนี้ค่ะ เคอรี่โทรมาว่าได้

ผมก็เลยมามาขอถ่ายวีดีโอบอกว่าเดี๋ยวผมขอเช็คของก่อนได้ไหม
แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเซ็นให้อะไรอย่างนี้ครับ

งานบอกว่าพี่พี่ยังไงพี่ก็เซ็นรับให้ผมหน่อย

ถ้าเป็นของที่ตรงตามที่สั่งก็จะเซ็นให้
แต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอไม่เซ็นรับแล้วกัน
คุณแต่กรณีแบบนี้มันก็พูดยากเหมือนกันนะ
เพราะว่าเวลาสั่งของมาเก็บปลายทาง
เจ้าหน้าที่เขาจะบอกเราเลยว่าคุณจะต้องเซ็นรับของจ่ายตังค์ก่อน
บางทีถ้าเกิดขอเปิดกล่องก่อนเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายตังค์

นี่ค่ะก็เป็นเหตุการณ์ระวังกันละกันค่ะ
ตรวจสอบสินค้าให้ดีก่อนนะคะ
ซื้อจากเจ้าที่เราเชื่อใจนะ
ที่น่าเชื่อถือนะฮะเชื่อใจได้นะฮะ
พูดยากเหมือนกันดิฉันเคยเจอนะคุณสืบสกุล
สั่งกล้องแล้วมาเก็บปลายทาง
แต่กล่องมันมากล่องมันมาแค่นี้เองอะ
แล้วดิฉันก็เลยตัดสินใจว่าไอ้ลักษณะกล่องเล็กเนี่ยมันไม่ใช่กล้องแน่นอน